วจค่ะ น้อง

ได้ทุกอย่างครับวันนี้ส่งอะไรให้รับได้หมด
เดี๋ยวจะส่งไปภาคเลยทีเดียวเชียว
การแข่งขันภายเรือด้วยลำไม้ไผ่อยู่ที่บ้านน้ำเชี่ยว
กลายเป็นภูมิปัญญาของบรรพบุรุษระหว่างชาวชายพุทธ
ชาวไทยพุทธแล้วก็ชาวไทยมุสลิม
ครับนายตะบนน้ำเชี่ยวอำเภอแหลมงอบที่จังหวัดตราดนะ
ซึ่งเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมานับร้อยปี
ร่วมสนุกกันนะเสริมสร้างความรักความสามารถ
แล้วก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยแล้วก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในท้องถิ่นกระจาย
รายได้ไปสู่ชุมชนให้กับชาวบ้านน้ำเชี่ยวด้วยนะครับ
การแข่งขันจะใช้เรือของคณะกรรมการในการแข่งขัน
โดยมีไม้ไผ่เป็นท่อนกลมเห็นไหมไม่มีไม้พายนะ
เอาไม้ไผ่ท่อนกลมขนาดสักสองเมตรเนี่ยใช้ให้ฝีพายเนี่ยพายจ้วงเอาจ้วงน้ำ
มันก็ยิ่งยากไปอีกใช่ค่ะ มันต้องใช้แรงเพิ่มอะ ส่วนพายคัดท้ายกับบังคับหัวเนี่ย
อันนี้ใช้พายจริงเพื่อให้บังคับได้แต่คนเป็นฝีพายใช้ลำไม้ไผ่เท่านั้นนะฮะ
แต่ละลำจะมีฝีพายลำละสิบสามคนใช้ระยะทางในการแข่งเนี่ยสามร้อยเมตร
กลางลำคลองบ้านน้ำเชี่ยวตัดสินผลแพ้ชนะสองในสาม
แล้วก็ต้องเปลี่ยนร่องน้ำทุกครั้งเมื่อจบการแข่งขันแต่ละรอบ
บรรยากาศนะมันการภาคก้มมันการเชียร์ก้มมันสนุก
ชาวบ้านสองฝั่งคลองก็นั่งเชียร์กันเฮฮาปาร์ตี้กันไป
นะการแข่งขันเนี่ยจะมีขึ้นนะฮะสองวันคือสิบแปด
วันนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งวันก็ไปกันได้ที่บ้านน้ำเชี่ยว
อำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดนะครับ ดูสนุกจังเลยนะคะ
เดี๋ยวส่งคุณปุ้ยไปภาคให้ ค่ะ